เรื่องสืบเนื่องจากการชุมนุมของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
เมื่อวานนี้ก่อนที่เขาจะไปยื่นหนังสือข้อเรียกร้องกันนะครับ
แล้วก็ยุติการชุมนุมกันไปเนี่ยได้ปักหมุดคณะราชเป็นหมุดที่สอง
หลังจากหมุดแรกปีสองสี่เจ็ดเก้าปักเอาไว้เนี่ย
ปักเอาไว้ที่บริเวณพื้นที่ของท้องสนามหลวง

โอ้โหตื่นมาตีห้าฮะใช่ค่ะคนไปดูบอกไม่เจอแล้ว
ดังนั้นวันนี้ก็เลยเป็นประเด็นเรื่องของหมุดคณะราษฎร
ถูกต้องนะฮะว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรยังไงขึ้นแล้วที่ไปปักกันเนี่ย
ไปแจ้งความกันเรียบร้อยแล้วนะฮะส่วนนี้คือภาพของเช้าวันนี้
ใช่ค่ะเหลือเท่าที่เห็นแบบนี้ค่ะ

คือพื้นปูนตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นปูนที่ทางท้องสนามหลวงได้เทพื้นปูนเอาไว้
ตั้งแต่งานพระราชพิธีช่วงของการออกพระเมนนะฮะ
เพราะฉะนั้นก็จะไม่ใช่พื้นดินนะครับมีการขุดเอาไว้นะฮะ
เพื่อปักหมุดของกลุ่มแนวร่วมการชุมนุมเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาปักเอาไว้เมื่อเช้าวันอาทิตย์นะครับ
สนามหลวงเนี่ยทางเขตพระนครบอกว่าในส่วนที่เป็นพื้นที่ที่ให้มาออกกำลังกายทำกิจกรรมได้เนี่ย
ให้จัดกิจกรรมหรือว่าออกกำลังกายตั้งแต่ตีห้าถึงสี่ทุ่มของทุกวัน

เมื่อวานนี้พอสี่ทุ่มคนก็ไม่ได้ไปดูแล้วเพราะว่าตอนค่ำไปยังเจอกันอยู่นะฮะ
ตีห้ามาอ้าวมาดูอ้าวหายไปแล้วเป็นภาพแบบนี้นะครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงกันไปนะครับ
เราไปดูตอนที่เขาปักหมุดกันก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากที่นี่นะฮะอันนี้คือภาพที่ถอนหมุดไปแล้วนะครับ
หลังจากที่ปักหมุดกันไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าวันอาทิตย์นะครับพิธีปักหมุดเช้าเมื่อวานนี้นะฮะ
เช้าวันนี้ ก็หายไปแล้วนะวันนี้เป็น ภาพที่หายไปแล้วนะครับส่วนนี้คือพิธีบนเวทีเมื่อเช้าวันอาทิตย์นะครับ
หมุดถูกถอดออกไปคาดว่าจะเป็นช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาช่วงที่สี่ทุ่มไปแล้ว
คือภาพตอนที่วางหมุดนะคะหมุดคณะราษฎรสองพันห้าร้อยหกสิบสามภาพเมื่อวานนี้
นะฮะ เดี๋ยวเราไล่ให้อีกทีหนึ่งนะครับแต่คาดว่าสี่ทุ่มไปแล้วเมื่อวานนะฮะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาก็มาปิดประตูรั้วปิดล้อมรั้วตามปกตินะของพื้นที่ท้องสนามหลวงค่ะ
ห้ามเข้าใช้พื้นที่เปิดอีกครั้งคือตีห้า มาดูภาพวันนี้ต่อนะครับทุกผู้ชมครับภาพวันนี้เนี่ย ตลอดทั้งวันนะครับแม้ว่าจะมีข่าวว่าหมุดคณะราษฎร ปีหกสามหรือว่าหมุดที่สอง
ของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมที่เขามาปักมาฝังเอาไว้ตรงนี้จะหายไปแล้วนะฮะแต่ยังมีประชาชนเดินทางมาดูตลอดทั้งวัน นะครับคือบางคนก็บอกว่าก็ตั้งใจจะมาดูว่าเออหมุดเนี่ยมีรูปร่างหน้าตายังไงแตกต่างจากหมุดคณะราษฎรในสมัยก่อนที่เคยปักกันไว้หรือไม่อย่างไรนะครับ แต่ก็ไม่เจอนะบางคนมาก็ไม่เจอนะฮะ วันนี้ก็เลยอ่าอย่างคนหนึ่งอะเขาบอก
คือตั้งใจว่าจะมาออกกำลังกายนั่นแหละขี่จักรยานมาก็แวะมาดูด้วยนะครับ พอมาเห็นก็อ้าวมันหายไปแล้ว ค่ะ
ก็วันนี้ก็อยากจะมาดูอีกก็ปรากฏว่ามันไม่มีซะแล้ว ก็เลย เอออดเห็นเขาว่ามันเป็นยังไงมันจะเหมือนของที่นู้นบอกของทางนู้นเราก็ไม่เห็นไง
ว่ามันเป็นยังไงอะนะหน้าตามันเป็นยังไงสถานที่ตรงนี้มันก็เป็นที่เป็นเขาเรียกเป็นไอ้นั่นแล้วนะเป็นแบบ ยังไงล่ะเป็นพิพิธภัณฑ์เป็นอะไรแบบนั้นไปแล้วเป็นของที่เกินร้อยปีอะไรพวกนี้มันก็จะต้องเป็นขึ้นเป็นของกรมศิลป์ของอะไรขึ้นไปเป็น โบราณคดีโบราณสถานอะพูดง่ายๆมันก็มันมีกฎหมายมันมีกฎหมายห้ามทำอะไรต่ออะไรที่ หมุดคณะราษฎรที่เรียกกันชื่อสั้นๆก็คือของคณะราษฎรนะฮะหมุดแรกเนี่ย
ตั้งแต่ปีสองสี่เจ็ดห้านะครับสมัยเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วก็ปักเอาไว้ฝังเอาไว้ที่ลานพระบรมรูปทรงม้านะฮะเดี๋ยวค่อยๆไล่อีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าดูตรงนี้ก่อนนะครับหมุดคณะราษฎรสองห้าหกสามหมุดที่สองนะครับกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ปักเอาไว้ในพื้นที่ท้องสนามหลวงเช้าวันอาทิตย์นะครับคือเช้าเมื่อวาน

กับเชิญชวนผู้ชุมนุมให้ชูสามนิ้ว เป็นเวลาหกนาทีแล้วก็ประกอบพิธีปักหมุด หกนาฬิกาสามสิบเก้านาทีแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุม ได้ทำพิธีปักหมุดนะครับลงบนพื้นสนามหลวง
มีการร่ายคาถานะครับแล้วก็ใช้ปูนหล่อหมุดลงในพื้นนะครับ
ผู้ชุมนุมก็หันหน้าไปทางศาลหลักเมืองแล้วตั้งจิตอธิษฐาน
เกี่ยวกับเรื่องของการที่จะดูแลหมุด
ไม่ให้ใครมาถอดถอนหมุดอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ
มีการสาบแช่งเอาไว้ หกนาฬิกาห้าสิบห้านาที
เพนกวินพริษฐ์ได้อ่านประกาศคณะราษฎรพศสองห้าหกสามฉบับที่หนึ่ง
แล้วก็ประกาศข้อเรียกร้องสิบข้อนะครับ
ก่อนที่จะมีการเดินทางไปยื่นข้อเรียกร้องแล้วก็ยุติการชุมนุมไป
ตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้ก็ยังเห็นหมุดอยู่จนถึงค่ำ
จนสี่ทุ่มนะฮะสี่ทุ่มเจ้าหน้าที่มาปิดพื้นที่สนามหลวงตามปกติ
เพราะว่าจะเปิดอีกครั้งตอนตีห้าก็คือเช้าวันนี้
พอตีห้าเช้าวันนี้เปิดประตูรั้วกั้นให้ใช้พื้นที่สนามหลวงได้
พอคนมาดูก็พบว่าหมุดก็หายไปแล้ว
ใช่ค่ะก็คือตลอดทั้งวันนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ดูบรรยากาศอยู่ที่นั่นน่ะนะคะ
ทีมข่าวบอกว่าไปเจอผู้ชายอยู่คนนึงก็มีพฤติกรรมแปลกอยู่เหมือนกัน
เขาบอกว่าเขามาจากบนดอยค่ะเขามาที่จุดเนี้ยค่ะ
ที่เคยมีหมุดคณะราชปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่เมื่อวานแต่วันนี้ไม่มีแล้ว
แล้วเขาทำแบบนี้เลยจุดที่เขาวางเท้าอยู่คือหลุมที่เหลืออยู่นะคะ

ใช่ค่ะเขาเอาเท้าลงไปวางแบบนี้ค่ะ
ทีมข่าวของเราเห็นก็เลยก็เลยไปคุยด้วยนะ
บอกว่าเอ๊ะมาจากไหนทำไมมาทำแบบนี้
ผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเขามาจากบนดอย
จากแม่ห้องศร นั่งรถทัวร์มาเพื่อมาร่วมการชุมนุม
แต่พอมาถึงการชุมนุมจบไปแล้ว
พูดไปก็นั่งไปก็เอาเท้าไปวางเอาไว้แบบนี้ค่ะ
จุดที่เคยมีหมุดคณะราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่
ตอนนี้เหลือแค่เป็นหลุมนะคะ เขานั่งเอาเท้าวางครับ
แล้วมีบางช่วงอะค่ะเหมือนกับผู้ชายคนนี้สวดคาถาอะไรบางอย่างด้วยนะคะเดี๋ยว
ดูนิดนึงค่ะ อันนี้คือเดินทางมาร่วมการชุมนุม ใช่ แต่สารเล็จแล้ว แต่ตอนนี้ ประชาชนยังระบาดอยู่เลย ไอ้พวกชุมนุมไอ้พวกน้าไม่ช่วยใครเลยเขาหิวข้าวแค่ไหน เขาอยู่โรงแรมสบายสบาย แต่ทีนี้ประชาชนอีก วันที่สี่เขาจะชุม

ทีแรกคนก็ยังคิดว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้เป็นคนมาถอนหมุดไปหรือเปล่าเนี่ย
แต่พอได้พูดได้คุยแล้วก็คิดว่าเออก็คงไม่ใช่แล้วล่ะ

แต่เขาก็มาคนเดียวเดียวมาทำแบบนี้นะคะ

ทีนี้ค่ะประเด็นเรื่องของการปักหมุดคณะราษฎร สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยค่ะ
ก็มีประเด็นต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องของการกระทำความผิด
ลักษณะแบบนี้จะมีการเอาผิดกันยังไง
คือผู้มนุยการกองโบราณคดีในฐานะตัวแทนจากกรมศิลปากร

ไปแจ้งความนะคะที่สนชนะสงครามเอาผิดกับกลุ่มชุมนุม
เป็นความผิดเกี่ยวกับพรบโบราณสถานโบราณวัตถุศิลปวัตถุและพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติปี สองพันห้า
ก็จากกรณีการปักหมุดคณะราษฎร สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ลานปูนที่ท้องสนามหลวงอะค่ะ
คือมีความผิดตามมาตราแปดสิบห้านะคะ
ความผิดตามมาตรานี้ถามว่าโทษหนักขนาดไหน
คือฐานความผิดนี้โทษก็คือจำคุกไม่เกินสามปี
ปรับไม่เกินสามแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ
ตำรวจรับเรื่องเอาไว้แล้วค่ะ
แต่ว่ายังไม่สามารถระบุได้ว่าจะดำเนินคดีกับใครบ้าง
ต้องมีการรวบรวมพยาหลักฐานเพิ่มเติมค่ะ
ดังนั้นถ้าถามว่ามันมีประเด็นนี้นะคะ
ก็แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลด้วย
ประเด็นเรื่องของอนุสวรีปราบกบฏบริเวณแยกหลักสี่ที่หายไปเกือบสองปีกว่า

บอกว่าเอ๊ะแล้วเรื่องหมุดอันนั้นล่ะหายไปอยู่ตรงไหนยังไง
นี่นะฮะตรงนี้นะฮะอนุโสรีตรงนี้
นายสถาพรบอกว่า ยังไม่ได้มีความคืบหน้าว่าหายไปไหน
แต่รู้ว่ามีหนังสือให้สำนักงานเขตต่างมาดูแล
เพราะเคยมีการทำเรื่องขออนุญาตเคลื่อนย้าย
ทีนี้นะคะพอถามว่าการถอดหมุดคณะราษฎร สองพันห้า
แล้วเปลี่ยนเป็นหมุดที่ลานพระบรมรูปทรงม้าเนี่ย
ถือเป็นโบราณวัตถุอะไรที่กรมศิลปากรต้องรับผิดชอบหรือเปล่า
นายสาพรบอกว่ากรมศิลปากรไม่ได้รับผิดชอบดูแล
ถ้าหากมีการทุบทำลายหมุดนะคะ
หมายถึงหมุดหน้าใส คือนักข่าววันนี้เจอท่าน
ผอ กองโบราณคดีของกรมศิลปากรก็เลยถามว่าเอ๊ะ
หมุดคณะราชหมุดที่หนึ่งอะ ที่ปักอยู่ที่ลานพระบรมรูปทรงม้าเนี่ย
ที่หายไปแล้วก็มีหมุดหน้าใสหมุดนี้มาแทน
แล้วตอนหลังหมุดหน้าใสก็หายไปเหมือนกันเนี่ย
ตกลงแล้วพื้นที่ตรงนี้ทางกรมศิลปากรต้องดำเนินการเหมือนกับที่เขามาปักหมุดสนามหลวงหรือเปล่า

คือเราจริงแล้วเนี่ย เราก็พยายามที่จะหาข้อมูลอยู่เหมือนกัน
แต่ว่าที่ในส่วนของอนุสาวรีย์ต่างๆเนี่ยมันได้มีการ
เราก็พยายามที่จะหาข้อมูลอยู่ว่า
ว่า ตัวอนุสาวรีย์เหล่านั้นเนี่ย หมายถึงว่าหายไปยังไง

ที่ผ่านมากรมศิลปากรเคยใช้กฎหมายฉบับนี้ดำเนินคดีกับกลุ่มอื่นบ้างไหมครับ
แง่ของการเข้ามาใช้พื้นที่สนามหลวง
ถ้าบอกว่าเป็นโบราณสถานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ
ถ้าย้อนกลับไปมันก็มีหลายเหตุการณ์ที่มีผู้เข้าไปใช้พื้นที่สนามหลวงแบบนี้ครับ
คือที่ผ่านมาเนี่ยการเข้าไปใช้พื้นที่เนี่ยยังยังไม่เคยมี
เพราะว่ากรมศิลป์เราจะดูเรื่องของการเข้าไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลง
ในพื้นที่ของวรสถานเท่านั้นครับ
แต่เรื่องที่ว่าหมุดคณะราชหมุดที่สองที่ทางแกนนำผู้ชุมนุมเขาปัก
เมื่อวันอาทิตย์ที่สนามหลวงเนี่ยไปอยู่ที่ไหนอย่างไร
ใครเป็นคนถอดไปเนี่ยเรามีคำตอบแล้วนะครับ
ท่านผู้ชมรอแป๊บนะฮะเดี๋ยวค่อยไล่ไปนะครับ

วันนี้นะครับที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับทุกผู้ชมครับ
พลตำรวจโทปิยะอุทาโยโคศกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
วันนี้แถลงข่าวเรื่องการจัดการชุมนุมของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมที่ท้องสนามหลวง
ที่๑๙และอาทิตย์ที่๒๐กันยายนที่ผ่านมา

โดยเอาส่วนของการยื่นหนังสือข้อเรียกร้องก่อนนะครับ
ที่มีการยื่นต่อผู้บัญชาการตำรวจนครบานเอาไว้
โดยผู้ชุมนุมบอกว่าต้องการยื่นไปถึงองคมนตรีนะครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าหนังสือนี้ตอนนี้ถูกส่งมาถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้ว
แล้วก็ได้ส่งต่อไปให้ฝ่ายกฎหมายตรวจสอบรายละเอียดของเนื้อหาในหนังสือ
จากนั้นจะส่งต่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องดำเนินการต่อไป
แต่ยังไม่ขอเปิดเผยว่าจะส่งไปถึงมือองค์คมนตรีตามข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมหรือไม่
เพราะสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องรอตรวจสอบรายละเอียดของหนังสือก่อน
อันนี้เรื่องหนังสือนะฮะที่ยื่นในวันนั้นนะครับที่รุ้งปนัสยายื่นกับผบชนเอาไว้
ส่วนเรื่องการจัดการชุมนุมสองวันเสาร์กับอาทิตย์ที่ปักหลักค้างคืนที่สนามหลวงด้วย
ทางตำรวจเนี่ยบอกว่า ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยตำรวจก็ให้จัดกิจกรรมได้ตามอัธยาศัยเป็นหลักสากล นะฮะ ค่ะ
แต่ต้องอยู่ในกรอบของกฎหมายซึ่งการชุมนุมสองวันที่ผ่านมา มีกลุ่มแกนนำไม่ต่ำกว่าสิบคนฝ่าฝืนกฎหมายนะครับ

กล่าวหาให้ร้ายสถาบันมินเมต่อการทำลายสถาบัน
และทำลายความรู้สึกของคนไทยทั้งประเทศ

ต้องดำเนินคดีกับกลุ่มแกนนำที่พูดดูหมินสถาบันนะครับ
โดยต้องเป็นการดำเนินคดีอย่างเด็ดขาด
ไม่มีข้อยกเว้น ส่วนจะดำเนิน
กับแกนนำคนไหนในข้อหาใดบ้าง

ถ้อยคำในการปราศัยของแกนนำ

เพราะแต่ละคนมีฐานความผิดที่แตกต่างกันไป คงแยกเป็นส่วนๆครับเพราะว่ามันมีหลายกรรมหลายวาระ นะครับในกรณีของการอภิปราย บนเวทีในแต่ละคนคนแต่ละคนก็รับผิดชอบในคำพูดของตัวเอง ใน
กรณีของการเคลื่อนย้ายมวลชนในการทำลายสิ่งกีดขวาง

ซึ่งเป็นพื้นที่ ซึ่งมีอะไรต้องมีขั้นตอนกฎิกา

รวมทั้งในกรณีความผิดอื่น

เรายืนยันว่าเราจะทำหน้าที่ในการ
ดูแลรักษาให้เป็นไปตามกฎหมาย
ถ้าเป็นการชุมนุมอยู่ในกรอบกฎหมาย

โดยเฉพาะยิ่งการล่วงละเมิด

เป็นหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจทุกนาย จะต้องปกปักพิทักษ์รักษา
และจะดำเนินคดีอย่างถึงที่สุด
คุณผู้ชมคะที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล
ก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวชี้แจงร่วมกันสามหน่วยงานค่ะ
มีทางตำรวจนะคะทางกรุงเทพหานคร
และทางกรมศิลปากรนะคะทั้งสามหน่วยงาน
พลตำรวจรีจิรพัฒน์ภูมิจิตรรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
หมุดคณะราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามไม่ได้หายไปไหนค่ะ
แต่พนักงานสอบสวนเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
กรมศิลปากรและกรุงเทพหานครได้ร่วมกันลื้อถอน

โดยงานเหล่านี้ได้ร่วมกันลื้อถอนเมื่อช่วงเช้ามืดของวันนี้
หลังเข้าไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุ
เพื่อสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการชุมนุม
แล้วก็พบหมุดดังกล่าวนะคะปักอยู่บนพื้นปูน
ก็เลยทำการอายัดเอาไว้
ส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน

นำไปประกอบการดำเนินคดีตามที่มีการแจ้งข้อกล่าวหาค่ะ
ได้คำตอบแล้วนะคะว่าหมุดอยู่ที่ไหน
นายสถาพรเที่ยงธรรมผู้มนุยการกองโบราณคดีกรมศิลปากรบอกว่า
คือยืนยันนะคะว่าการดำเนินการดังกล่าวของกรมศิลปากร
ไม่ได้มีใบสั่งจากใครแต่เป็นการดำเนินการตามกฎหมาย
เพราะเมื่อผู้ชุมนุมกระทำความผิดก็ต้องมีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
นักข่าวก็ถามค่ะบอกว่าหมุดคณะราชหมุดแรกที่หายไป
ตามหลักแล้วเนี่ยหมุดดังกล่าวไม่ใช่โบราณวัตถุ
ตามพรบโบราณสถานค่ะท่านตอบแบบนี้นะคะ
ก็เลยไม่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดี
แล้วก็ไม่รู้ว่าหมุดดังกล่าวอยู่ที่ไหนหรือใครเอาไปนะคะ ครับ

เพราะเราถือว่าหมุดอันนั้นไม่ได้เป็นวรวัตถุนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะสูญหายไปจากที่เนี่ยก็
ไม่ได้มีตัวกฎหมายใดคุ้มครองหรือว่าควบคุมอยู่ครับ
ทราบว่าหมุดนั้นมีการนำออกไปอย่างไร
ใช่เพราะว่าไม่ได้อยู่ในอำนาจหน้าที่ของกรมนะครับ

กรณีของหมุดใหม่เนี่ยก็คือ
จริงแล้วก็ไม่ได้เป็นโบราณวัตถุแน่แล้วก็ ประวัติต่างก็ไม่ได้สัมพันธ์กับพื้นที่ของท้องสนามหลวง
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือก็ไม่เหมาะสมที่จะไปติดตั้งในพื้นที่ของสนามหลวง
นี่นะคะคือเจ้าหน้าที่ก็พูดถึงกรณีเรื่องของการปักหมุดคณะราษฎร สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในส่วนของการดำเนินคดี
แต่ว่าในส่วนของการเข้าไปในพื้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เนี่ยค่ะ
เรื่องต้นยังไม่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
ครับก็ต้องรอดูทางมหาวิทยาลัยนะฮะ

ท่านผู้ชมครับทีนี้ก็ต้องไปดูทางฝั่งของแกนนำของกลุ่มผู้ชุมนุมนะฮะ
ว่ามีการที่ถอนหมุดไปอย่างนี้เขาจะว่ายังไงนะฮะ
วันนี้กลุ่มแกนนำของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับ
เดินทางมาที่สอนอนางเลิ้งนะฮะ
นี่ครับนี่คือนายอานนท์นำพานะฮะ
แล้วก็มีนายพระฤทธิ์หรือว่าเพนกวินนะครับ

อีกคนนึงคือนายพนุพงศ์จาดนอกหรือไม้ระยอง
ทั้งสี่คนนี้มาที่สอนอนางเลิ้งมารายงานตัวต่ออายการ
ตามหมายนัดของพนักงานสอบสวนนะครับกรณีการจัดชุมนุมปราศัย
ที่หน้ากองบัญชาการกองทัพบกเมื่อยี่สิบกรกฎาคม ค่ะ
เป็นคดีที่ถูกฟ้องไว้ก่อนหน้านี้นะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยได้ถามถึงเลยนะครับ
เราถามเพนกวินพริษนะครับเกี่ยวกับหมุดคณะราชหมุดที่สอง
หมุดคณะราชสองห้าหกสามที่ถูกถอนออกไปจากสนามหลวงเนี่ย
เพนกวินบอกว่าไม่เป็นไร ถ้าถอดออกได้ก็ปักใหม่ได้
แล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่เหนือความคาดหมายด้วยนะฮะเพราะว่า รู้อยู่แล้วว่ายังไงหมุดที่สนามหลวงก็ต้องถูกถอดออกไปในที่สุด
แต่ก็ถือว่าตอนนี้ไม่ได้ปักหมุดไว้แค่ในสนามหลวงแต่ได้ปักหมุดในใจทุกคนไปแล้ว
นี่นะฮะเพนกวินบอกเอาไว้นะครับ แล้วก็บอกว่าตอนที่ปักหมุดเนี่ยก็ได้ทำพิธี
มีคำสาบแช่งอะไรของเขาก็ว่ากันไปที่เขาบอกนะฮะเดี๋ยวฟังเสียงนะฮะ
พริษฐ์เพนกวินนะครับเกี่ยวกับเรื่องของหมุดนะฮะ
ก็คือผมรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องนี้
เพราะหมุดเนี่ยมันไม่ได้ปักไว้แค่ที่พื้นสนามหลวงแต่มันปักไว้ในใจคน
เดี๋ยวทางเราก็จะแจกแบบนะฮะ แจกแบบของหมุดแจกไฟล์แจกไฟล์แบบหมุด
ทุกคนสามารถไปเอาไปหล่อได้เอาไปหล่อแล้วไปปักไว้ตามสถานที่ต่าง
ที่ทุกคนเห็นสมควรได้สำหรับตัวผมเองผมก็จะผมก็จะ
ผมก็จะพาหมุดเนี่ยให้ให้มันปรากฏในที่ต่างทั่วกรุงเหมือนกัน
ส่วนกรณีที่แกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมตอนนี้
ถูกแจ้งความหลายเรื่องนะฮะเจ้าหน้าที่ที่บอกว่าจะดำเนินคดีเนี่ยนะครับ
แล้วก็ มีทางเจ้าหน้าที่ของกรมศิลปากรด้วยที่จะแจ้งความดำเนินคดีนะฮะ
เพนกวินพริษบอกว่าไม่ห่วงนะครับกรณีที่หลายกลุ่มนะ
แล้วก็ตำรวจแล้วก็หลายหน่วยงานจะฟ้องเอาผิดกับกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
โดยเฉพาะกรมศิลปากรที่จะแจ้งข้อหาบุกรุกโบราณสถาน
เพราะมองว่าผู้ชุมนุมไม่ได้ทำลายโบราณสถานนะครับ
เนื่องจากสนามหลวงเป็นสถานที่ที่ประชาชนทุกคนต้องสามารถเข้าไปใช้ประโยชน์และทำกิจกรรมได้ ค่ะ
คุณผู้ชมคะบรรยากาศที่ท้องสนามหลวงตลอดทั้งวันวันนี้นะคะ
ก็ยังมีคนแวะเวียนไปดูหมุดนะคะที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมปักเอาไว้เมื่อวาน
แล้วก็วันนี้เนี่ยไม่มีแล้วนะคะคนก็ยังไปคนก็ยังไปดูไปถ่ายรูปไปสังเกตการณ์กันอยู่นะคะ
คุณวิมวลวันธรรมพักดีทีมข่าวของเรายังอยู่ที่ท้องสนามหลวงนะคะรายงานบรรยากาศสดมาจากที่นั่นค่ะ
เชิญค่ะ ค่ะตอนนี้ดิฉันอยู่ที่สนามหลวงอยู่ตรงกลางของสนามหลวง
รวมไปถึงที่เห็นอยู่ในขณะนี้เป็นจุดที่กลุ่มผู้ชุมนุมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
นำเอาหมุดคณะราชสองห้าหมุดคณะราษฎรสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
มาติดตั้งไว้ที่กลางสนามหลวงนะคะเราจะเห็นได้ว่าบริเวณนี้ยังคงมีเศษปูนนะคะ
รวมไปถึงร่องรอยการติดตั้งหมุดคณะราษฎรสองห้าหกสามอยู่จากการตรวจสอบจากการเฝ้าติดตามของทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ก็พบว่ามีประชาชนจำนวนมากที่มาถ่ายภาพไว้เป็นที่ละลึกนะคะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ค่ะสวัสดีครับผมสวัสดีค่ะเดี๋ยวเรานั่งคุยกันเนอะ
จะได้เห็นเห็นภาพของของบริเวณจุดนี้ด้วยเห็นเมื่อสักครู่นี้มีการถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกด้วยค่ะ
ก็ อัปเดตหน่อยครับ ก็คือเอ่อตามข่าวมาเรื่องของการชุมนุมอะครับ
แล้วเห็นน้องเข้ามาปักหมุดเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ยังไม่ทันได้เห็นตัวจริงเลย
ก็จะมาดูตัวจริง หายไป ปกติแล้วเราก็จะมาสนามหลวงอยู่แล้วใช่ไหมคะ ใช่
ครับก็บางทีมารับลูกอะไรอย่างนี้ครับลูกเรียนอยู่แถวนี้ครับผม
ก็เลยว่าเอ๊ะวันนี้ก็เลยขี่มาดูหน่อยหนึ่งครับว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
กลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมของกลุ่มนักศึกษาเมื่อวานที่ผ่านมา โดยส่วนตัวของเราแล้ว
ระหว่างการชุมนุมที่ไม่เกิดเหตุการณ์รุนแรงอะครับ
ค่ะเพราะว่าจากการสังเกตการณ์ของทีมข่าวก็พบว่าตั้งแต่ช่วงเย็นเย็นเนี่ย
อ๋อชื่อทอมครับผม ก็มาสังเกตการณ์แล้วก็มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเหมือนกัน อ๋อครับ
สถานการณ์หนึ่งของการเมืองของไทย ใช่
ครับใช่ครับก็ อาจจะมีโปรไฟล์เก็บไว้บ้างในเหตุการณ์วันนี้ในอีกสิบปีข้างหน้าเคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอะไรอย่างนี้
ครับผมแล้วก็ ในเฟซบุ๊กมันก็จะเด้งขึ้นมา ใช่ใช่แจ้งเตือนความทรงจำใช่ครับผมก็ทำให้เราเออจำได้ว่าวันนี้
เคยมีเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นแต่ว่าอันเรื่องของอนาคตมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับว่าประเทศจะเดินไปทางไหน
อะไรอย่างเงี้ย ครับผม ขอบคุณคุณทอมมากนะคะขอบคุณค่ะ ก็เป็นหนึ่งในความเห็นนะคะของประชาชนของชาวกรุงเทพมหานครที่มาใช้ชีวิตมาทำกิจกรรมอยู่ที่สนามหลวงอย่างที่เราได้สอบถามเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะก็บอกว่าทิศทางทางการเมืองก็ยังคงต้องจับตาต่อไปขณะเดียวกันหมุดคณะราษฎรสองห้าหกสามที่หายไปนั้นทางแกนนำระบุว่าจะมีการ
กไฟล์นะคะเพื่อที่จะให้มวลชนหรือว่าให้กลุ่มผู้ชุมนุมต่างๆนำเอาไป ติดตั้งไว้ตามสถานที่ต่างๆนะคะมีการออกมาบอกกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วนะคะว่าการติดตั้งหมุดคณะราษฎรสองห้าหกสาม ดังจุดใดก็ตามหากว่าได้รับความเสียหายหรือว่าสร้างความเสียหายกับบุคคลใดก็ตามนั้นก็สามารถที่จะแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ได้แต่ขณะเดียวกันต้องไม่ไปติดตั้งในพื้นที่ที่เป็น

เป็นสัญลักษณ์เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์อภิวัตสยาม เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปีพศ สองพัน
ซึ่งพลเอกพระยาพหลพลพยุหเสนานายรัฐมนตรีในขณะนั้นนะครับได้ทำพิธีฝังหมุดคณะราษฎร เมื่อสิบธันวาคมสองสี่
หรือหลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองไปแล้วสี่ปีนะครับก็ฝังไว้กับพื้นถนนที่บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้านะครับ ก็ถูกฝังอยู่ตรงนั้นอยู่นานถึงแปดสิบเอ็ดปีนะฮะไล่เรียงตามหน้าจอแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ก่อนจะมาถูกแทนที่ด้วยหมุดชิ้นที่สองหมุดตรงกลางตรงนี้ฮะ ซึ่งหมุดนี้นะครับก็เข้ามาเมื่อช่วงกลางเดือนเมษายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะแต่ว่าข้อความต่างๆเนี่ยจะเปลี่ยนไปนะครับ ลักษณะของตรงกลางเนี่ยที่เป็นข้อความเนี่ยจะเป็นข้อความ ที่ระบุว่า
ประชาชนสุขสันต์หน้าใสประมาณอย่างนี้นะฮะเขาก็เลยเรียกหมุดอันนี้ว่าหมุดไพร่ฟ้าหน้าใสนะครับ สุดท้ายณปัจจุบันหมุดชิ้นนี้หมุดหน้าใสเนี่ย ก็ถูกถอดออกไปแล้วนะฮะ ตรงพื้นที่ลานพระบรมรูปทรงม้าเนี่ยไม่มีหมุดแล้วนะครับซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าถูกถอดตค่ะอนไหนใครถูกถอดหน่วยงานไหนอะไรยังไงนะครับ มีกระถางต้นไม้มาวางไว้ตรงจุดนั้นแทนนะ ฮะ แล้วก็มาถึง ค่ะ

แล้วหายไปไหนก็ไม่รู้ ก็เลยจัดทำขึ้นมาตรงนี้นะครับแต่หมุดคณะราษฎร ชิ้นที่สองปีหกสามนะฮะ มีอายุ หนึ่งวัน ถ้านับวันที่ฝังเอาไว้นะวันที่ปักเอาไว้นะฮะหนึ่งวันได้นะฮะตอนนี้ตำรวจบอกว่าก็เก็บเอาไว้ให้ก่อน เค่ะ ค่ะอืม ดี๋ยวจะรอคืนเจ้าของต่อไปตอนนี้ต้องอายัดเอาไว้ก่อนนะฮะ ใช่ค่ะก็บอกว่าต้องอายัดเพราะว่าจะเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีเป็นความผิดตามพรบโบราณสถานแต่ว่าทีเนี้ยค่ะ ครับ
นะคะนายอานนท์นำพานายพริษฐ์หรือเพนกวินเนี่ยค่ะ ก็ถือเป็นแกนนำของกลุ่มผู้ชุมนุมความผิดตามกฎหมาย
อาญามาตราร้อยสิบสองกรณีปราศัยบนเวทีชุมนุมแล้วก็มีการพาด
พิงถึงสถาบันด้วยถ้อยคำไม่เหมาะสม ก็มีการนำเอกสาร
นะคะเอกสารข่าวไฟล์ภาพเสียงการปราศัยของทั้งสามคนนี้มา
ประกอบในการแจ้งความ เบื้องต้นค่ะทางตำรวจก็สอบปากคำ
คนที่ไปร้องทุกข์ก่อนนะคะแล้วก็ต้องขอตรวจสอบพยานหลัก
ฐานก่อนหลังจากนั้นจะมีการรายงานผู้บังคับบัญชาเพื่อให้
มีการพิจารณาสั่งการต่อไปนะคะ นายศิระเจนจาคะค่ะ ครับ
สสกทมพรรคพลังประชารัฐคนนี้ก็ไปแจ้งความ ไปแจ้งความที่ ครับ
สอนอชนะสงครามเหมือนกันโอ้โหเป็นการแจ้งความใช่ค่ะให้
ดำเนินคดีกับสอสอบางคนคือสอสอบางคนเขาบอกว่าเขาไป
สังเกตการณ์การชุมนุม แต่กลายเป็นว่าไปแล้วเหมือนกับ อ่าใช่
ไปร่วมการชุมนุมซะเองคนที่เขาไปแจ้งความเขาบอกแบบ
นี้ครับนี่นะคะไปแจ้งความดำเนินคดีกับนายมงคลกิจสุข
สินทรานนท์สสพักไทยศรีวิรัยนี่ฮะนี่นะคะนายพีรวิทย์
เรื่องลือดลภาคสสพักไทยรักธรรม ก็คือคนที่
ยืนตรงกลาง นายณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์สสพรรคก้าว
ไกลคือสสกลุ่มนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาไปสังเกตการการ
ชุมนุมแต่กลายเป็นว่าเหมือนกับไปช่วยสนับสนุนกลุ่มผู้
ชุมนุมหรือไม่นี่นะคะก็เลยนำภาพเหล่านี้ไปแจ้งความ
นะคะเดี๋ยววันที่ยี่สิบสามกันยายนจะไปยื่นเรื่องด้วย
ให้มีการตรวจสอบจริยธรรมของสสทั้งสามคนนี้ ถ้าฝ่าย
กฎหมายตรวจสอบแล้วอาจจะเข้าข่ายยุบพักการเมืองได้ก็
อาจจะต้องดำเนินการยื่นฟ้องต่อสารให้ยุบพักเลย ถ้า ครับ
มีภาพปรากฏว่าสสคนไหนไปร่วมชุมนุมอีกจะมีการแจ้ง
ตรวจสอบเหมือนกันแต่ถ้าไปชูสามนิ้วที่อื่นไม่เป็น
ไรแต่ถ้าไปชูสามนิ้วไปสนับสนุนไปร่วมในการชุมนุมบอก
ว่าเนี่ยค่ะจะไปแจ้งความดำเนินคดีรวมถึงตรวจสอบเรื่อง
จริยธรรมครับแต่นายมงคลกิจเขาบอกแบบนี้ค่ะเขาโพสต์
นะคะโพสต์ข้อความนี่ค่ะโพสต์นี้ บอกว่าต่อไปจะไม่ชูสาม
นิ้วแล้วเพราะผิดกฎหมายนี่นะคะครับงั้นชูหนึ่งนิ้วพอถ้าอยาก
พักก็ยุบไปเลยจะได้ลงถนนเต็มตัวจำชื่อไว้เต้
พระรามเจ็ดสะกดคำว่ากลัวไม่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ครับ ก็เป็น
ท่าทีความเคลื่อนไหวที่สืบเนื่องมาจากการชุมนุมนะ ค่ะ
เขาจะนัดชุมนุมกันอีกครั้ง สิบสี่ ตุลาคม ตามความ ใช่ค่ะ
คืบหน้าเรื่องข้อเรียกร้อง ยี่สิบสี่ กันยายนไปรัฐสภาไปดู
เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูล ก็มีแวดวงคนบันเทิงที่
ไปร่วมชุมนุมด้วยนะครับแล้วก็มีสีสันควันหลงออกมานะฮะ
ดูทางนี้ก่อนนะฮะคุณซายเจริญปุระนะครับคุณซายเจริญปุระ
เนี่ยก็ได้ออกมาสนับสนุนเรื่องของโรงครัว ให้กับน้องๆที่ ใช่ค่ะ
มาชุมนุมนะครับ ก็ลักษณะของการตั้งโรงครัวนะครับมีข้าว
มีน้ำให้ดื่มให้ทานกันนะครับตั้งเต็นท์เปิดโรงครัวเลี้ยงผู้ชุมนุมอาหารครบสามมื้อ สายเจริญปุระดารานางเอกสาวชื่อดังนะครับบอกว่าการมาสนับสนุนในครั้งนี้นะครับที่บอกว่าเธอเป็นท่อน้ำเลี้ยงเนี่ยนะ ความจริงแล้วก็เป็นความร่วมมือของเพื่อน
ราคนในวงการบันเทิงหลายคนที่เขาไม่อยากออกชื่อนะครับแต่
ก็สนับสนุนมานะครับเพื่อการที่จะเดินหน้าประชาธิปไตยของ
กลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่ โดยบอกว่า กรณีล่าสุดที่เจ้าหน้าที่ไป
ถอดหมุดคณะราษฎรออกจากพื้นที่สนามหลวงเนี่ยนะนี่ฮะ ทรายเจริญ
กุระนะครับได้แชร์ภาพนี้นะครับ เป็นหมุดพลาสติก มีคนเอาไป
วางไว้ในจุดเดิมที่เคยฝังหมุดแล้วถูกถอดออกไป นะก็เขียน
ข้อความสั้นบอกเอาซี่อะไรประมาณอย่างนี้นะก็ไม่รู้ว่าเธอนิยาม
ความหมายยังไงนะครับแล้วก็โพสต์นะฮะบอกว่าอยากปั๊มหมุดแบบ
พลาสติกเยอะแล้วแจกให้ทั่วพร้อมกาวตราช้างแบบไม่มีเหตุผล
แล้วก็ติดแฮชแท็กพูดลอย เพชรกรุณพลนี่ก็เป็นดารานักแสดง ค่ะ
หนุ่มนะครับที่มาร่วมชุมนุมเมื่อสิบเก้ากันยายนด้วยนะครับท่านผู้
ชมครับที่ท้องสนามหลวงนะฮะโดยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐ
ทีวีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของหมุดคณะราชหมุดที่สองที่ถูกถอด
ออกไปนะครับบอกว่ารู้สึกเฉยนะฮะเพชรกรุณพลบอกนะฮะ แล้วก็บอก
พวกน้องก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันก็จะต้องมีเรื่องแบบ
นี้เกิดขึ้นนะครับน้องเขาก็ทำขึ้นมาลักษณะเหมือนกับแสดง
สัญลักษณ์เชิงประชดเฉยๆนะครับไม่ได้ยึดติด แล้วก็ยังมองว่า
การกระทำดังกล่าวเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะครับท้ายที่
สุดหากเรื่องบานปลายถึงน้องต้องถูกแจ้งความดำเนินคดี
ติดคุก ก็ต้องไปสู้กันในชั้นศาล และถ้ามีการชุมนุมครั้งต่อ
ไปนะครับเพชรกรุณพลยืนยันว่าตัวเองก็จะมาร่วมชุมนุมด้วย
อีกอย่างแน่นอน ค่ะคุณผู้ชมคะส่วน คนดังในวงการบันเทิงคู่
นี้ค่ะถูกพูดถึงเยอะมากเลยนะคะพิธีกรหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรง
ค่ะคนเสื้อเชิดสีขาวเนี่ยนะคะ คุณวรรณสิงห์ประเสริฐกุลกับคุณ ครับ
ร่วมชุมนุมแล้วก็มีภาพที่เขานั่งคู่กัน อยู่กลางกลุ่มผู้ชุม ครับ
ด้วยนะคะแล้วก็เช็คอินท้องสนามหลวงภาพเนี้ยค่ะ แชร์กันเยอะ ครับ
เลยแล้วก็มีข้อความบอกว่าไปม็อบเจอสาว โอ้โหคุณผู้ชมคะ อืม
เป็นยังไงฮะ กดไลค์ห้าหมื่นไลค์ภายในช่วงเวลาแป๊บเดียว ไปม็อบเจอสาว โอ้ไปม็อบเจอสาว
สาวสวยด้วยระดับนางงาม คุณมาริยาเองก็โพสต์รูปคู่กับคุณ
คงจะดีนะหยอกล้อกันเนี่ยค่ะก็เป็นภาพบรรยากาศการชุมนุม
เช่นเดียวกันครับคือเชื่อว่าคุณผู้ชมก็น่าจะเห็นความเคลื่อน
ไหวของคุณมาริยาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะเป็นนางงามที่ลุก
ขึ้นมาต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยโพสต์แสดงความคิดเห็น
รณสิงห์เองก็เคยเข้าร่วมการชุมนุมของกลุ่มกปปศเมื่อ
หลายปีก่อนหลังจากนั้นออกมาขอโทษประชาชนแล้วก็เปลี่ยนมา
เข้าร่วมกลุ่มกลุ่มเดียวกันกับกลุ่มผู้ชุมนุมล่าสุดกลุ่มนี้นะคะ
แล้วก็มาร่วมชุมนุมกับคุณมาริยาด้วยคนก็เลยจับตามองคู่นี้นะคะ
คือจับตามองถึงขั้นในแง่ที่ว่าเขาเป็นแฟนกันหรือเปล่า
เพราะมีอุดมการทางการเมืองเดียวกันลักษณะแบบนี้ไงค่ะ

ก็ไม่รู้ไงก็มีแต่คนไปแบบไปไปบิ้วอะไปว่าเออเหมาะกันนะ
ก็มาเคลื่อนไว้ด้วยกันมีกิจกรรมร่วมกันอะไรแบบนี้

ทุกผู้ชมครับมีอีกประเด็นนึงประเด็นนี้ต้องบอกว่าเป็นลักษณะทัวร์ลง
ค่ะนะฮะวันนี้ถ้าท่านที่ใช้ทวิตเตอร์เนี่ยหรือว่าเห็นแฮชแท็กต่าง

ปลาวานวรสิทธิ์อิสระนะฮะไฮโซทายาทตระกูลดังเจ้าของรีสอร์ทศรีพันวา

ที่ภูเก็ตนะฮะ คือปลาวานเนี่ยได้โพสต์ภาพนี้ฮะ
ภาพของรุ้งปนัสยาแกนนำผู้ชุมนุมที่สนามหลวง
แกนนำกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมบนเวทีปราศัยที่ท้องสนามหลวง
ลงใน ไอ จี Story ของตัวเองนะฮะของปลาวาฬนะครับ
แล้วก็เขียนข้อความเป็นภาษาอังกฤษนะคือถ้าจะแปลเป็นไทยก็ประมาณว่า
อะไรเนี่ยคือต้องหยุดได้แล้ว เธอใช่คนไทยเธอไม่ใช่คนไทย
ทำงานให้ใครเหรออะไรประมาณอย่างนี้อืมนะฮะก็ไฮโซปลาวานนะฮะ
ยังเข้าไปคอมเมนต์ในไอจีของมาริยาด้วยนะครับ
ที่เธอได้โพสต์รูปการชุมนุมที่สนามหลวง เป็นภาษาอังกฤษนะ
ทีนี้คนก็เลยแบบโอ้โหคอมมงคอมเมนต์ทัวร์ลงเป็นกระแสขึ้นมาเลยนะครับ
ไม่พอใจลักษณะของการที่ไป ต่อว่าต่อขานหรือวิภาควิจารณ์เขา
เรื่องการแสดงออกในการชุมนุมอะไรประมาณอย่างนี้จนถึงขั้นติดแฮชแท็ก
แบนศรีพันวานี่นะฮะนี่คือปลาวานนะฮะคนนี้นะครับ